ประเด็นการเมืองตอนนี้นะคะกลายเป็นเรื่องของภาษีซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
นับตั้งแต่สตงออกมาบอกว่าจะมีการตรวจสอบภาษีย้อนหลัง
นักการเมืองทั้งในสมัยรัฐบาลของนายอภิษฎเวชชาชีวะ
และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์ก็มีเสียงของนักการเมืองออกมา
อดครวนเยอะเลยนะคะบอกว่าถ้าจะตรวจสอบแบบนี้
ต้องตรวจสอบทุกรัฐบาลเลยสิให้ไปตรวจสอบพลเอกประวิทย์วงสุวรรณด้วยดีไหม
เพราะว่ามีประเด็นเรื่องของเช็คหนึ่งล้านบาท
ที่มีการยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.
สมัยเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะพลเอกประวิตรจะตอบเรื่องนี้ยังไง

เจ้าตัวเขายิ้มเลยเขาบอกว่ายินดีเลยให้ตรวจสอบ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสตงเขาก็มีเหตุผลเหมือนกัน
ว่าที่ยังไม่สามารถจะตรวจสอบหรือยังตรวจสอบไม่ได้ตอนนี้เพราะอะไร
ในขณะที่พลเอกประวิทย์บอกเพิ่มเติมนะครับ
ถ้าหากตรวจสอบแล้วไปเจอว่าผิดจริง
ยอมรับที่จะถูกลงโทษตามกฎหมายด้วยมาดูเรื่องนี้กันหน่อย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
ก็เขาว่าไปดิถ้าผมผิดนะนะเท่านั้นเองถ้าไม่ก็ผมผิดถ้าผมเอาตังค์ใครเข้ามาไปรับเงินใครเข้ามาแต่ผมคงไม่จะทำอย่างนั้นนะนะผมไม่ มันนานแล้วตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง นานแล้วตั้งปีห้าหนึ่งแล้วแต่ว่ามัน เรื่องพวกนี้มันเกิดก่อนที่ผมจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรี
ผมไม่คิดจะฟ้องร้องใครหรอกนะครับ ผมอะผมก็อยากให้เขาตรวจสอบ ผมทุกอย่างผมอยากให้เขาตรวจสอบผมทั้งนั้นนะครับ เพราะผม
ผมก็ทำอะไรไม่เคยได้ทำให้มันผิดผิดแล้วก็ผมก็เหมือนพวกคุณน่ะต้องยึดถือกฎหมายเป็นหลัก อยู่ร่วมกันใช้กฎหมายฉบับเดียวกัน
เกี่ยวกับการเดินหน้าตรวจสอบการเสียภาษีย้อนหลังของอดีตนักการเมืองในสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ
แต่ไม่ได้มีการตรวจสอบการเสียภาษีทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นของรัฐมนตรี
ในสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
โดยรองนายกรัฐมนตรีอาจารย์วิษณุนั้น
บอกเพียงสั้นๆว่าขอให้กรมสรรพากรเป็นคนชี้แจงในเรื่องนี้นะครับ
ในขณะที่นายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
บอกว่าเบื้องต้นสตงยังไม่พบประเด็นที่จะต้องตรวจสอบพลเอกประวิทธิ
ในกรณีเช็คเงินสด หนึ่ง ล้านบาท
รวมถึงยังไม่ตรวจสอบนักการเมืองในรัฐบาลปัจจุบัน

แต่ย้ำว่าหากถึงเวลาขีดเส้นตายวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
กรมสรรพากรยังไม่ดำเนินการจัดเก็บภาษีเพิ่มเติม

ก็จะยื่นตรวจสอบกรมสรรพากรด้วย
เนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับคำตอบจากกรมสรรพากร
รายชื่อ หกสิบ คนนั้นเป็นใครบ้าง

พร้อมทั้งยืนยันนะครับว่าสตงเองตรวจสอบภาษีทุกอาชีพ
โดยไม่เกี่ยวข้องกับการเก็บภาษีหุ้นชินคอร์ปอเรชั่น

ขณะที่นายสมชัยสัจพงศ์นะครับปลัดกระทรวงการคลัง
ก็พูดถึงกรณีที่สตงเรียกร้องให้กรมสรรพากร

โดยใช้บรรทัศน์เดียวกันกับการเรียกเก็บภาษี

ยืนยันนะครับว่าการตรวจสอบการหลบเลี่ยงภาษี
เป็นหน้าที่ของทุกกรมภาษี
และไม่ได้เฉพาะเจาะจงแต่นักการเมืองเท่านั้น
ส่วนกรณีที่สตงส่งหนังสือรายชื่อ

ก็ต้องไปหาหลักฐานการเลี่ยงภาษีต่อไปนะครับ
เพื่อจะให้ความเป็นธรรมแก่ผู้เสียภาษีด้วย
และอีกหนึ่งความคิดเห็นนะครับ
จากทางด้านของนายนิวัฒนธรรมรงบุญทรงภัยศาล

พูดถึงกรณีที่มีการนำเสนอผ่านสื่อ

ที่สตงนั้นแจ้งกรมสรรพากรให้เรียกเก็บภาษี

ซึ่งเรื่องนี้นั้นนะครับคุณนิวัฒน์ธรรมรงค์บอกว่า
เหตุที่ไม่ได้มีการแนบสำเนาแบบ

ในการลงสมัครรับเลือกตั้งปี สองพันห้า
เนื่องจากไม่มีรายได้ใดระหว่างนั้นไม่ได้ทำงาน
แล้วก็อยู่ระหว่างการอุปสมบทตั้งแต่ปี สองพันห้า
และเพิ่งลาสิกขาในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ
รอดูนะครับว่าเรื่องนี้ความคืบหน้าก่อนถึงเส้นตาย

และฝ่ายที่เกี่ยวข้องคนที่เกี่ยวข้องหกสิบคนจะมีใครบ้าง
รอติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีนะครับช่วงนี้